คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็อุกอาจเหมือนกันไม่รู้อุกอาจไหม
แต่ว่าจนกระทั่งทำให้มีคนเสียชีวิต
เรื่องราวมันอาจจะดูงงนิดนึงคุณผู้ชมตั้งใจฟัง
คือมีตำรวจของสพดงขุย
พอเขารับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ตรงบ้านหลังนี้
เขาก็ไปตรวจสอบก็ต้องไปถามก่อนคนที่มาตายตรงนี้เป็นอะไรกับคนในบ้าน
เจ้าของบ้านบอกคนที่ตายไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะ
อ้าวบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้นะคะชั้นเดียวยกพื้นสูงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่ตำบลตะกุดรายอำเภอชนแดนที่เพชรชบูรณ์
เจ้าของบ้านเนี่ยคือเป็นสองสามีภรรยา
ฝ่ายภรรยาเนี่ยชื่อนางบัวลาอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
โดยนางบัวลาบอกว่าคนที่ตายเนี่ยชื่อนายทรงพลสุมนทาอายุห้าสิบสองปี
คนตายนายทรงพลเนี่ยเขามีอาชีพขายส่งน้ำแข็งอยู่ในตลาดนะ
ปรากฏว่าตัวนายทรงพลพอตรวจสอบเบื้องต้นถูกยิงด้วยอาวุธปืนตรงบริเวณไหนรู้ไหมคุณ
ปากชายโครงขวาหน้าท้องอย่างละหนึ่งนัด
แล้วก็เลยเสียชีวิตสภาพบอกว่านั่งพิงฝาบ้านเลยอะ
แล้วยังมีหัวกระสุนปืนตกอยู่ด้วยหนึ่งนัดนะคะ
เจ้าที่ตำรวจของสพดงขุยก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ที่นี่มีพยานคนหนึ่งเขาเล่าแบบนี้ ว่า
ตอนเกิดเหตุของเย็นวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
เขาทำงานอยู่หน้าบ้านเห็นมีรถกระบะคันหนึ่งสีบรอน
คุณผู้ชมฟังนะขับเข้ามาจอด
ผู้ชายคนนึงที่เป็นคนนั่งข้างคนขับผู้โดยสารนั่นแหละ
ลงมาคุยกับเขาก่อนหลังจากนั้นคนขับใส่เสื้อยืดดำ
ก็ลงมาหาเขาแล้วถามว่านี่เห็นนายทรงพลไหม
หลังจากนั้นขับรถไปจอดหลังบ้าน
ตอนนั้นผมได้ยินเสียงแล้วนะเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจ
เขาบอกเขาจะมาพาทรงพลไปตรวจฉี่
แต่ได้ยินเสียงทรงพลบอกขอเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วผมไม่รู้แล้วนะคราวนี้ผมได้ยินเสียงปืนดังสี่นัดรัวเลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของนางบัวลาและสามี
เขาว่ายังไงก็เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม
เล่าแบบนี้อย่างที่บอกว่านี่ทรงพลที่ตายอะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกับเขานะ
แล้วทำไมถึงมาตายอยู่ตรงนี้ก็แค่รู้จักกัน
ทรงพลเขาใจดีนะเขาชอบเอาอาหารมาให้เพราะเขาสงสาร
สองสามีภรรยาคู่นี้ที่คือไม่ค่อยมีเงินยากจน
แล้วตัวสามีของเธอเองป่วยด้วยนะคะเดินไม่ได้
ทั้งคู่นี้ก็เลยบอกไม่รู้นะว่าทรงพลทำไมถึงโดนยิง
ใช่นี่แหละค่ะทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยนายทรงพลอยู่ด้านนอกตัวเธอกับสามีเข้านอน
ก่อนจะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดค่ะ
ทั้งคู่ก็เลยบอกไม่รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ทรงพลเนี่ยตอนโดนยิงเข้ามาหลบในบ้านคลานเข้ามาเลยนะ
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ก็คือตัวสามีนี่แหละค่ะที่เป็น เจ้าของบ้านหลังนี้ ค่ะ
นายบุญยังศรีสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีที่บอกว่าป่วยนะคะ
เล่าแบบนี้ผมเคยรู้จักกับทรงพลคนตายมาก่อนนะ
และเขาเคยติดคุกในคดียาเสพติดไปหลายปี
แต่ทรงพลเขาพ้นโทษมาแล้วผมก็เพิ่งจะไม่ได้เจอกับเขานี่แหละ
เพราะเขาใจดีชอบซื้อข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงผมกับเมีย
แล้วก็หมาที่บ้านด้วยเป็นคนมีน้ำใจนะ
เมื่อวานตอนเกิดเหตุผมนอนดูทีวีในบ้าน
ได้ยินเสียงรถมาแต่ไม่ได้ออกไปดู
จนกระทั่งสำคัญนะคุณผู้ชม
ทรงพลได้ยินเสียงทรงพลพูดว่า
ถ้าจะตรวจฉี่ขอให้เอาบัตรเจ้าหน้าที่มาแสดง
แล้วหลังจากนั้นขอไปเข้าห้องน้ำนี่คือสิ่งที่ผมได้ยิน
แต่อีกคนนึงที่คุยด้วยเนี่ยบอกว่าไม่ให้ไป

หลังจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นสามนัดเลยค่ะ
คนตายเดินออกมาอ้าวอ้าวอ้าว
ได้เลยได้เลยจะตรวจฉี่หรือจะตรวจอะไรก็บอกมา
แต่ต้องเอาบัตรประจำหน้าที่มา

ไปมาเร็วเร็วคนจะไปขี้

ไม่ได้ถ้าไปคีบก่อน
แต่ก็ไม่ได้ลุกหรอกกันนอนอยู่ใน
คือตาก็ไม่ได้ลุกมาดูว่าใครเป็นใคร

ครับประมาณนั้นทีนี้ก็เสียงปืนปั้ง

โอ้ช่วยด้วยอะไรทำนองนี้แหละ

ทีนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่บ้านของนายทรงพลคนตายนั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าเห็นที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วขายส่งน้ำแข็ง

ลูกจ้างบอกว่านายทรงพลเนี่ยอยู่กับลูกแล้วก็แม่ที่ชราแล้วแถมมีโรคประจำตัว
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคนตายไปทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องกับใคร
ที่สำคัญเป็นคนใจดีใจบุญ
ชอบเอาข้าวของเนี่ยไปให้ตายายคนนั้นนั่นแหละ
สาเหตุที่ถูกยิงบอกไม่รู้ว่าสาเหตุ เกิดจากอะไร ครับ
แต่คุณผู้ชมมันน่าสงสัยอย่างหนึ่งตอนนี้ที่มันเป็นคำถามคือ
ข่าวนี้น่าสงสัยตรงที่ว่าคนที่มาพบนายทรงพล

จะมาตรวจฉี่หรืออะไร
เพราะว่าพยานในที่เกิดเหตุได้ยินว่าขอตรวจปัสสาวะถูกไหมคะ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับสพดงขุยค่ะ
ท่านพันธบรวจเอกประสงค์นะท่านบอกแบบนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามรถต้องสงสัยจากกล้อง วงจรปิดครับ
เดี๋ยวคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้
แล้วก็น่าจะได้คำตอบว่าตกลงเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าด้วยนะคะ
ยังเป็นคดีใหญ่ที่สพดงขุยพื้นที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ต้องสืบต่อนะใครยิงทรงพล
และเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรกันแน่ ครับใช่ค่ะ